คุณผู้ชมครับมาตามความคืบหน้าการหาสาเหตุการเสียชีวิตของชายช่างรับเหมาก่อสร้างที่จังหวัดเชียงใหม่
เสียชีวิตอยู่ในรถยนต์นะฮะคาดว่า สามถึงสี่ วันแล้วจากการพิสูจน์เบื้องต้นของเจ้าหน้าที่นะครับ
แต่มันมีเรื่องระทึกขวัญรวมอยู่ด้วยจากภรรยาที่บอกว่าก็หายจากบ้านไปสองสามวัน
ว่าไปนอนอีกบ้านนึงไปนอนบ้านญาติ คืนวันก่อนที่จะเจอศพเนี่ย ไปกวักมือเรียกที่บ้าน
แล้วก็หมาเห่าหมอหอนตลอดทั้งคืน เปิดประตูออกมาไม่เจอไงเช้ามาจะขี่จักรยานยนต์
ไปซื้อของที่ตลาดผ่านรถเนี่ยสามีก็ยืนกวักมือเรียกนะแต่บอกเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาดู
พอกลับมาดูอ้าวนอนตายอยู่ในรถ ตำรวจมาดูศพบอกน่าจะเสียชีวิตสองสามวันแล้ว แล้วตายมาหลายวันแล้วอะค่ะ
ภรรยาบอกโอ้โหหลอนเลยนะฮะสภาพศพคืออยู่ในรถนะครับแล้วก็มีผ้าคลุมรถอะไรตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ด้วยวันนี้เนี่ย รถที่นายสมเพชรทาสมอายุห้าสิบแปดปีช่างรับเหมาก่อสร้างที่จังหวัดเชียงใหม่
จอดแล้วก็นอนอยู่ในรถเสียชีวิตที่บริเวณชุมชนวัดโลกโมลีตำบลช้างเผือกนะฮะ
รถก็ยังจอดไว้ที่เดิมตรงนี้นะ ชาวบ้านแถวนั้นบอกโอ้โหกลิ่นเน่าลอยคละคลุ้งอยู่เลย
แล้วไปเจออีกคนนึงคุณเข็มมาสอนเป็นคนในระแวกเนี่ยนะฮะบ้านเขาอยู่ตรงนั้นเลย
ตรงรถที่จอดอยู่ ชื่อว่านายชัยวัดชัยปัญญาเป็นคนขับรถตู้มีอาชีพขับรถตู้
บอกว่าปกติผู้ตายคือนายสมเพชรเนี่ยก็เป็นคนร่าเริงดีไม่เคยมีเรื่องกับใครแต่ชอบดื่มเหล้า
ในชุมชนก็รู้กันดี ฟังเรื่องที่ภรรยาของผู้ตายเล่าให้ฟังแล้วเนี่ย ตัวเองก็เจอเหมือนกันนะฮะ
นายชัยวัดบอกว่าเมื่อคืนวันอังคารสามทุ่มเสร็จนะนายสมเพชรเอารถมาจอด
ก็เห็นยืนอยู่ข้างรถ ก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกันเพราะว่าเขาก็รีบเข้าบ้านเขาเหนื่อยจากทำงาน
หลังจากนั้นก็มารู้ข่าวจาก ภรรยาของนายสมเพชรว่าสามีเสียชีวิตแล้ว
คือตอนที่เขาเจอเนี่ยคือตัวของนายชัยวัดเองเขาขับรถมาจอด ขับรถมาจอดข้างรถคันนี้ คืนวันอังคาร
แล้วก็เห็น นายสมเพชรผู้ตายเนี่ยยืนอยู่ที่รถ ยืนเหมือนกับมองนู่นมองนี่อะไรอย่างนี้
เขาก็มองเขาก็เห็นแต่เขาไม่ได้คุยด้วยเพราะเขาจะรีบเข้าบ้านเขาเหนื่อย
มารู้อีกทีนึง ภรรยาของนายสมเพชรบอกว่าเขาตายแล้ว ตายหลายวันแล้วด้วย ตายมา
แล้วไงแล้วคนที่ยืนอยู่ข้างคือใครอะ นั่นไง เอาฟังเสียงเขาดูครับ
ประมาณเกือบสี่ทุ่มครับสามทุ่มไปเนาะผมออกเลิกงานเสร็จแล้วก็เข้าบ้านครับ
ใครจะได้บอกสักคนอะ ผมก็ว่าเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็เลย การ

ครับหันตัวคนเนี่ยแกก็ยื่นประตูเนี่ยคุมรถแก

ผมว่าหูมันตายแล้วผมเป็นยัง
ถ้าผมมีการผมมาแค่ขับรถซับไง

แรงแม่บอกเออตายขับรถปะเน่าอะไรหรอกโอ้ อ่า
อันนี้ที่คนในชุมชนกับภรรยาเขาเห็นนะส่วนความคืบหน้าการตรวจพิสูจน์ศพนะครับ
ตำรวจสพช้างเผือกบอกว่าทางญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
แต่ว่าทางการแพทย์เนี่ยผลตรวจพิสูจน์จากแพทย์ของภาควิชานิติเวช
โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ออกมาแล้วนะครับ
โดยระบุว่าการเสียชีวิตนั้นเกิดจากภาวะการทำงานของหัวใจผิดปกติ
ญาติก็ได้รับศพนายสมเพชรไปแล้วนะครับ
นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดมณ์เทียนตะบนศรีภูมิ
เบื้องต้นกำหนดว่าจะชาปนกิจศพวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดมิถุนายน